เดี๋ยวดูคลิปนี้กันหน่อยทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้ไปตามหาเจ้าของคลิปแล้วก็ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้
พนักงานร้านอาหารรุมทำร้ายเป็นลักษณะสิบหกต่อสองไปดูหน่อยค่ะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ผมโจ๊กเจสัน ฮะวันนี้ดูว่าการทำงานของเจ้าที่เมืองพัทยาฮะ
วันนี้เจ้าหน้าที่เมืองพัทยามารถสองศูนย์มาห้าของพัทยา
สิบห้าหนึ่งครับผม สิบห้ากับยี่สิบคนอะยืนรุมผมอะ
ดีอะผมผมล้มนะเว้ยแต่ผมลุกขึ้นมา ดูดิดูการทำงานดิ เสีย
ไม่เอาเดี๋ยวก่อนอันนี้เอาตัวเป็นคนที่ขึ้นขึ้นวอไป

ลิ้นผมเริ่มแข็งแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้จะไม่ไหวเลือดออกเยอะ
ไม่เอาเร็วพรุ่งนี้ต้องออกข่าวพี่
ไม่ไม่ออกไม่ออกไม่ ออกต้องออกไม่ได้พัทยาไม่งั้นเราจะอย่างเงี้ย

กูบอกให้เข้ามาทีละคนไม่เข้าเข้ามาเป็นสิบเลย
นี่ค่ะคือเอาจริงทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้
ก็ต้องตามต่อแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นนึกออกไหมพี่อุ๋ยว่า
โอ้โหเลือดอาบหน้าขนาดนี้
บอกว่าถูกรุมเป็นสิบสิบคนมารุม
แล้วก็มีการถ่ายภาพไปให้เห็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่เฉย
ก็คือพาดพิงเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วเขาก็เจ็บด้วย
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้กันแน่ที่พัทยานะคะ

ใช่ไงก็พูดไปเลือดไหลไปแบบนี้
เนี่ยเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ลิ้นผมแข็งหมดแล้ว

เจอผู้ชายคนนี้ค่ะผู้โพสต์ค่ะ
นายบรรพฤษอายุสามสิบหกหรือในโจ๊กนะคะ
ในคลิปก็จะเรียกชื่อเล่นตัวเองเนาะว่าโจ๊กโจ๊ก
ก็ขอเรียกว่าโจก็แล้วกันนี่ไปเจอตัวมาเลย
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนตีสี่ของวันที่สิบสองธันวาคม
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งตรงแหลมบารีไฮพัทยาชนบุรี
เขาก็เลยบอกว่าตามที่โพสต์ในเฟซบุ๊กเลย
คือถูกรุมทำร้าย สิบหกต่อสอง

เรื่องทั้งหมดเกิดจากความเข้าใจผิดค่ะ
โจ๊กบอกว่าแค่เข้าไปหาเพื่อนอีกคนที่ร้านอาหาร
เพราะว่าเพื่อนทำงานอยู่ที่บาน้ำอะ
แต่มันเลยเถิดจนโจ๊กสะบักสบอม
คนที่มารุมโจ๊กคือคนในร้าน
โจ๊กบอกว่าทั้งกาดทั้งพนักงาน
ไม่รู้แหละว่าใครเป็นใครแต่ถูกรุมทำร้ายจริง

ผมไปคุยกับเพื่อนเพื่อนอีกคนนึง
ที่เคยมีปัญหากันมาก่อน
แต่แต่คือไม่ได้ไม่ได้ใช้วาจาหรือว่าอะไรนะ
ซึ่งดูเหมือนเหมือนเป็นการมีปากเสียงกัน
แล้วก็ทางปาน้ำปาน้ำของร้านอีกคนหนึ่งไปแจ้ง
ทางเจ้าของร้านว่า ผมไปก่อกวนหรืออะไรสักอย่างนะครับ
ทาง เจ้าของร้านแล้วก็ลูกน้องที่มีการ
พอปิดร้านปุ๊บก็คือเขาออกมาตรงหน้าร้านเลยครับ
ผมก็จะเดินเข้าไปคุยนี่แหละจะเดินเข้าไปคุย แล้วก็
ก็ไม่ได้ไม่ทันได้คุยอะไม่ทันได้พูดอะไรเลยก็นะฮะ โดนเลย
ก็ตามสภาพเลยครับ คือโดนยังไงบ้างครับ คุยเยอะครับ ไม่ไม่ไม่
ไม่ทันได้มองฮะครับมองมีมีการใช้อาวุธไหมครับมีครับ
มีแป๊บที่ผมเห็นนะแป๊บขวด ทั้งแป๊บขวดแล้วก็ไม้เยอะครับ
ครับ แล้วหวดไม้แล้วก็แล้วก็รอบรอบที่สองมีมีดมีมีดด้วย
คือโจ๊กเขายืนยันกับทีมข่าวนะคะว่าโอ้โหมีทั้งท่อแป๊บทั้งขวด
ทั้งไม้ทั้งมีดแผลที่เยอะที่สุดก็คือที่หน้าที่หัวค่ะ ครับ
แขนก็มีแผลนะที่หลังก็ด้วยเนี่ยถอดเสื้อโชว์แผลให้ทีมข่าวของเราดูเลย
ส่วนเพื่อนของโจ๊กอะค่ะตอนที่โดนรุมเนี่ยเพื่อนวิ่งหนีออกไป
เพื่อนก็เลยไม่เจ็บเท่าโจ๊กโจ๊กบอกโจ๊กบอกว่าขอยืนยันอีกครั้งนึงนะ
แค่ไปหาเพื่อนแล้วคุยกันเสียงดังตามภาษาเพื่อน
ดูเหมือนมีปากเสียงกันโจ๊กยืนยันว่าโจ๊กไม่ได้ไปก่อกวน
ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ทีมข่าวของเราก็เลยถามว่าอ้าว
แล้วเพื่อนที่ทำงานอยู่ในร้านไม่ห้ามไม่อะไรเลยเหรอโจ๊กบอกว่าตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน
พอถูกรุมทำร้ายเสร็จก็ล้มลุกคลุกคลานวิ่งหนีมานี่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วอยู่ใกล้กับป้อมของเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยา
จากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็วิทยุแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วก็คือเหตุการณ์ตามคลิปเลยโจ๊กบอกส่วนในคลิปที่ตัดพ้อพาดพิงเจ้าหน้าที่
พูดเรื่องจ่ายเงินอะไรของเขาอะโจ๊กบอกว่าผมเมา
ไอ้ช่วงท้ายที่ผมพูดในคลิปผมเมาแต่ไอ้เลือดไหลอะเลือดจริงนะ
ไอ้ที่ถูกรุมอะผมโดนจริง ทีนี้ค่ะเราก็ต้องไปถามทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ว่าอ้าวทำไมโจ๊กเขาพูดพาดพิงเจ้าหน้าที่ด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
พาไปหาหมอจะพาไปอะไรเขาก็ไม่ยอมเขาจะไลฟ์สดอย่างเดียว
จนวันนี้เราก็เราก็สืบทราบว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาโดนทำร้ายในใน
ในโซนของของทางด้านพัทยาใต้นะครับผมก็ได้สั่งการให้ทางรองผู้กำกับสืบสวน
ทางทีมสืบสวนเนี่ยไปไล่กล้องไล่รายละเอียดมาทั้งหมด
เพื่อที่จะมา ดูว่าเขาโดนทำร้ายยังไงนะครับ
เบื้องต้นก็จะให้ความเป็นธรรม
เป็นธรรมแน่นอนครับใครที่โดนทำร้ายเนี่ยใครที่ถูกร้ายหรือใครที่
ทำร้ายเขาเนี่ยมันก็ต้อง ว่าไปตามกระบวนการตามกฎหมาย
ตำรวจและเจ้าหน้าที่บอกว่าที่เห็นในคลิปของโจ๊กเนี่ยค่ะ
ไประงับเหตุนะคะครับไปช่วยเหลือโจ๊กนะคะอ่า
ส่วนเรื่องทางคดีก็อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าใครมารุมทำร้ายโจ๊กบ้าง
เขาก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตำรวจบอกว่าตำรวจไปช่วย
เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วย ทีนี้ค่ะฟังมุมของทางร้านบ้าง
ร้านที่มันเกิดเรื่องนะคะเพราะว่าโจ๊กบอกว่า
พนักงานอะไรในร้านมาลุมเขาใช่ไหม ทีนี้ ผู้บริหารของร้านบอกเลยว่า ใช่
โจ๊กมาก่อกวนในร้านนะ โจ๊กไม่ได้แค่เข้าไปคุยกับเพื่อนนะ มาก่อกวนเหรอ
อืมโจ๊กมาก่อกวนแล้วโจ๊กก็มีอาวุธเข้ามาด้วย
ชายดังกล่าวที่เป็นข่าวก็เข้ามาที่จะสั่งเครื่องดื่ม
แต่ว่าตอนนั้นร้านยังไม่ปิดเราก็ยังไม่ได้ให้เครื่องดื่มนะฮะ
แล้วเขาก็มีปัญหาปากเสียงกับพนักงานซึ่งก็ทราบภายหลังว่าสองคน
พนักงานกับคนนี้เคยทะเลาะกันมาก่อนเคยวิวาดกันมาก่อน
แล้วคนนี้ก็ตามมาที่ร้านแล้วก็มีการโยนมีด
ซึ่งเขาพกมีดพกมาด้วยเขาจะโยนมีดไปที่เคาน์เตอร์
เราก็เลยให้กาดเชิญออกผ่านไปอีกสิบนาที
เขากลับมาใหม่พร้อมอาวุธเป็นท่อเหล็กหรืออะไรยาวสักอย่าง
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่ามีเหตุการณ์คือเหมือนกับต่อสู้กัน
ซึ่งแน่นอนว่าทางร้านเราก็มีพนักงานอยู่แล้วฮะ
แต่ว่าเจตนาคือเขามาก่อกวนเราตั้งแต่หัวค่ำ
จนร้านปิดก็ไม่ยอมกลับไล่ให้ออกก็ไม่ยอม
นี่ค่ะผู้บริหารร้านเขาให้ข้อมูลแบบนี้
แล้วเขาก็บอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันมีสองช่วงนะ
ช่วงแรกทางร้านบอกว่ากาดเชิญออกไปแต่โจ๊กไม่ยอมกลับ
จนร้านปิดช่วงที่พนักงานนั่งพักกินข้าวกันโจ๊กเข้ามาอีก
ช่วงที่สองนี่แหละมันก็เลยชุนละมุนกัน
แล้วเหมือนกับว่าทางฝั่งที่ฝั่งโจ๊กเหมือนกับมีอาวุธกลับเข้าไปในร้านด้วยไงคะ
ผู้บริหารของร้านก็ยืนยันว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยร้านปิดแล้วด้วย
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนอกร้านไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่ของร้าน
คุณผู้ชมก็เลยแนะนำมาว่าไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดให้หมดเลย
แต่ในร้านหนาร้านหนาร้านสะดวกซื้อหรืออะไรแบบนี้จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็ไม่น่ายากหรอกใช่ไหม เดี๋ยวตำรวจเข้าไปไล่ดูก็ไม่น่ายากนะครับ ใช่ค่ะ